จกค่ะคุณจิ้งจกธรรมดาตลอดข่าวของเราก็ไม่พาไปดูหรอก
แต่จิ้งจกตัวนี้จิ้งจกเหล่านี้มันมีลักษณะพิเศษกว่าจิ้งจกตัวอื่น
พิเศษยังไงพิเศษใส่ไข่อะป่ะไปดูค่ะ
แม่ที่ผมจุจุแบบนี้นะไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณผู้ชมเงียบกันนะครับ
แต่ผมเนี่ยจะสื่อว่าเสียงนี้คือเสียงของจิ้งจกนั่นเอง
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูจิ้งจก
แต่จิ้งจกที่เราจะพาไปดูนั้นมันมีลักษณะแปลกประหลาด
ต่างไปจากจิ้งจกทั่วไปแปลกยังไงเล่าไปดูกันเลย
จิ้งจกตัวแรกบอกเลยว่าโต
ต่างจากจิ้งจกทั่วไปที่น้องหัวโตโตอย่างกับลูกแตงโมเลยล่ะครับแต่ว่าเรื่องของความเชื่อ
หากใครเห็นจิ้งจกที่มีลักษณะแปลกประหลาดแบบนี้

มันอาจจะมาให้โชคลาภแก่ผู้ที่พบเห็นก็เป็นได้
จิ้งจกตัวที่สองบอกเลยตัวนี้มีหางถึงสองหาง
มีหนึ่งหางไม่พอนี่มีถึงสองหางใช่ไหมฮะ
หลายคนที่เห็นก็เชื่อว่ามันจะมาให้โชคลาภ
ทั้งเรื่องดวงและหน้าที่การงานกับผู้ที่พบเห็น
ส่วนผู้ที่ดวงดีที่พบเห็นเจ้าจิ้งจกตัวนี้
นั่นก็คือคุณอาร์ตเทพโอสด
เขาเล่าว่าพบจิ้งจกสองหางตัวนี้
อยู่ที่เบาะด้านหลังรถยนต์ของตัวเอง
แล้วเขาก็ได้คว้ากล่องเล็กในรถ
และเรียกจิ้งจกตัวนี้มานี้หน่อยมานี้หน่อย
ให้เข้ามาในกล่องเพื่อนำไปเลี้ยง
และเหมือนจิ้งจกตัวนี้เขาจะรู้เรื่องด้วยนะ
มันก็ค่อยๆคลานเข้ากล่องมาอย่างง่ายได้เลยครับ
และจิ้งจกตัวสุดท้ายบอกเลยว่า
แปลกประหลาดกว่าตัวที่ผ่านมา
แปลกยังไงไปดูครับ
คุณพระนี่มันจริงหรือเปล่าเนี่ย
เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นจิ้งจกแปลกแบบนี้ครั้งแรกเฮ้ย
ปกติแล้วจิ้งจกจะมีสองตา
แต่จิ้งจกตนนี้มีสามตาโผล่ขึ้นมาตรงบริเวณหน้าผาก
และมองว่ามันอาจจะมาให้โชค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
เพราะนอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วจิ้งจกเหล่านี้อาจจะอายุสั้น
เพราะเขาเนี่ยเกิดมาผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆหาดูยากที่เรารวบรวมให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน